รอบขอบสนามนะครับเช้านี้โอ้แฟนทีมชาติอังกฤษนะครับในไทยเนี่ย
จะตื่นเช้าไปทำงานด้วยความหุดหงิด

แล้วก็ด้วยทิศทางทุกอย่างนะครับเข้าทางหมดนะครับทัพนักเตะอังกฤษดีกว่า
มีโอกาสเยอะกว่าใช่ครับยิงนำก่อนแต่สุดท้ายพวกเขานั้นไม่ชนะแล้ว
ถึงขั้นโดนประตูขึ้นนำในช่วงเพียงแค่ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีแรกเลยครับ
แต่ก่อนไปดูคู่อังกฤษมาดูคู่นี้ก่อนนี่เป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะ
แล้วก็โอ้โหกลายเป็นอิตาลีคุณผู้ชมครับที่สามารถเอาชนะสเปนไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ
หลังจากเคยพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูโร สองพันสิบสอง ไปศูนย์ประตูต่อสี่นู่นเลยครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเอาคืนทบต้นทบดอกส่งสเปนตกรอบไปนะครับสำหรับอิตาลี
เมื่อวานนี้ไม่ได้รับอย่างเดียวนะครับอิตาลีโอกาสก็เยอะด้วย
ในช่วงครึ่งแรกดูมาแรงกว่า แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยสเปนโอ้โหโอกาสของพวกเขามากมาย
แต่สุดท้ายนะครับเหมือนกับ อิตาลีก็รอเวลาในการสวนกลับ
ใช่ โอ้ลูกที่สองเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับว่าสไตล์แบบนี้เป็นสไตล์ที่อิตาลีถนัดแล้ว
เมื่อคู่ต่อสู้เข้าทางเนี่ยเกมของอิตาลีก็จะมาและพวกเขาก็ทำได้จริงๆนะครับ ครับ
หลังจบเกมนะครับแฟนบอลอัสซูรีที่เข้ามาเชียร์ถึงขอบสนาม
ตามภาพที่เห็นนี่แหละครับซึ่งอิตาลีแม้จะเป็นแชมป์โลกถึงสี่สมัยนะครับ
แต่ว่าได้แชมป์ยูโรเพียงแค่หนึ่งครั้งก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
อิตาลีนะครับจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปพบกับเยอรมนีที่เมืองบ็อกโดส
ในคืนวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นคู่ใหญ่
ครับแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับด้วยฟอร์มแบบนี้ของอิตาลี
ดูแล้วเนี่ยผลงานของเขาก็มีช่วงที่ เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่
แล้วมาครั้งนี้ดูแข็งแกร่งจริงนะครับ มาครั้งนี้ไม่ได้เป็นตัวเต็งอะ
ใช่ ความกดดันไม่มีอะนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับอังกฤษนะครับ เล่น ครับ
ทีมขวัญใจมหาชนซึ่งอยู่ในไทยเป็นส่วนใหญ่ตัวหลักนะครับโอ้โห

อังกฤษนำก่อนจากจุดโทษนะครับเวรูนี่ยิงเข้านาทีที่
ห้า หลังจากนั้นบรูนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เป็นชิ้นเป็นอันนะครับเปิดบอลก็ออกจ่ายบอลก็ไม่ดียิงก็ออกอีกนะครับ
ทำข่าวไว้ เมื่อวานนี้เราเตือนเขาไว้แล้วนะเตือนอังกฤษแล้วระวังลูกทุ่ม
ครับ แล้วเป็นไงล่ะ ลูกทุ่มมามงชงแล้วก็ชาร์จตีเสมอหนึ่ง
โดยเกมนี้อังกฤษนั้นมีโอกาสครองบอลสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการครองบอลแล้วไม่ยิงประตูนั้น
ก็เนี่ยแหละครับอย่างที่เห็นนะครับโอกาสยิงเข้ากรอบสิบแปดครั้งก็สุดท้ายนะครับ
ก็ไม่ได้อะไรตกรอบไปไอซ์แลนด์ผ่านเข้ารอบนะครับรายการเมเจอร์ใหญ่เป็นครั้งแรก
โดยพวกเขานะครับจะพบกับเจ้าภาพฝรั่งเศสในคืนวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคม
ก็นี่เลยประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษทันที
โอ้โห จริงๆเนี่ยนอกจากการลาออกแล้วต้องคืนเงินคืนเงินเดือนงวดสุดท้ายด้วยนะครับ ดูจาก
แท้ลงไปแข่งขันระดับใหญ่แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับ
มาได้ด้วยการพาทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายยูโรที่ฝรั่งเศสเนี่ย
ด้วยผลงานชนะสิบนัดรวดนะครับมาแบบเป็นตัวเต็งเลย
ก่อนที่ในรอบสุดท้ายจะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนะครับ
สำหรับฮอสซันนั้นคุมทีมชาติอังกฤษทั้งหมด ห้าสิบหก เกม

คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าสูงอยู่นะเกินครึ่งก็ ห้าสิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์
ครับแต่ว่ารายการเมเจอร์เนี่ยมันสำคัญมากกว่าผลงานก่อนหน้านี้นะครับ
มาอย่างเหนือเมฆแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับตอนนี้

ที่เห็นในภาพเนี่ยทุกคนดูเอาแล้วกันนะครับ
จากชื่อในหน้าจอเนี่ยคนไหนมีภาษีดีสุดแต่ว่า

นี่เล่นแบบนี้ข้ามไปทำทีมในเอเชียไปทำจอแดนมานะ
แล้วทำทีมตกรอบด้วย ที่ สำคัญอ่า ทำ ไปแค่แค่สองนัดเท่านั้นนะครับ
สามารถพาทีมผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมได้แล้วจอแดนเนี่ยก็เพิ่งจะมาแพ้ทีมไทย
ในคิงส์ครับแต่ว่าเขาไม่ได้คุมทีมในชุดนั้นนะครับ
แต่ว่าด้วยด้วยชื่อเสียงเนี่ยเขาบอกปั้นแกเด็ดเบลมาอืม
ก็อาจจะมีภาษีตรงที่ว่าโอกาสนี้ไหมปั้นเด็กอะ

เขาบอกว่าในรายชื่อพวกนี้ที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเต็งหนึ่งเนี่ยเป็นแกเรตเซาเกตนะครับ
ที่ประสบความสำเร็จในการคุมทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด
คนต่อมาก็มีอาลันพาดิลและเอดดี้ฮาวผู้จัดการทีมบอลมัด
นี่ก็มีชื่อติดมาเหมือนกันถึงแม้จะคุมทีมเล็กแต่ก็ฟอร์มดี
โอ้แต่อลันพาดิวนี่แบบถือว่าพลิกโผล่มาก
อีกหนึ่งคนผมใส่เพิ่มไปแล้วกันนะครับทำบอลโทรเมนต์ดีมาก
หลุยฟานเก่าครับไปเปลี่ยนไปที่ข่าวอื่นครับ ตอนนี้ว่างงานอยู่
เอาไม่แน่นะ เออน่าจะมีชื่อน่าจะมีชื่อเหมือนกัน
ก็ต้องดูว่าอังกฤษนั้นจะเสี่ยงอีกครั้งหรือเปล่ากับการใช้คนที่ไม่ใช่คนอังกฤษมาทำนะครับ ครับ
อะบรรยากาศโอ้โหนี่บรรยากาศที่เราเห็นนี่เสียงมันไม่ค่อยมีเพราะว่ามันเงียบจริงๆนะครับ
อารมณ์แฟนบอลในบ่งบอกได้ ครับ
จังหวะลุ้นนะครับเต็มที่กันเลยนะครับก็เชียร์กัน ในเมืองนีสนะครับแฟนบอลของอังกฤษ
โอ้เสียใจแน่นอนนะครับทีมไม่สามารถเข้าสู่รอบแปดทีมได้
การแพ้ครั้งนี้อังกฤษนั้นไม่ชนะใครในเวลา เก้าสิบ นาทีหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีในประวัติศาสตร์ของยูโรได้เลยอีกทั้ง
การตกรอบของอังกฤษนะครับยังเกิดขึ้นภายหลังจากการ ลงประชามตินะครับ
ก็ ไม่ต้องไปลงประชามติอะไร แพ้ก็ออกไปเลย ออกเลย ครับ
เอาไปดูสรุปแปดทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับว่ามีใครกันบ้างครับ
โปแลนด์จะเจอกับโปรตูเกตนะครับเวลส์จะเจอกับเบลเยียม
ทีมนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะนี่คือตามสายที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกัน
ส่วนโปรตูเกตจะเจอกับโปแลนดโปรตูเกตนี้ยังไม่ชนะใครใน เก้าสิบ นาที
แต่สายฝั่งซ้ายสายบนเนี่ยค่อนข้างเบา
คือผมเล็งไปที่โปรตูเกตเพราะว่าเขามากับดวง
อย่างที่บอกเก้าสิบนาทียังไม่ชนะใครเลย
แล้วผ่านมาถึงรอบนี้ได้นี่สุดยอดนะ

จะเจอกับทีมม้ามืดตัวจริงอย่างไอซ์แลนด์ครับ

กลับมาเตะอีกครั้งในวันพระราชสมดีที่ สามสิบ มิถุนายนนี้
และจะเตะกันวันละคู่นะครับในเวลาตีสองตามเวลาของไทยครับ
คุณผู้ชมนะครับอย่าลืมร่วมสนุกกับเรานะครับ

การส่งปรายศนียบัตรมาทายกันว่าทีมใด

ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท
สามารถร่วมสนุกได้จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนี้

จากนี้ยังสามารถร่วมกิจกรรมชิงลูกบอลโบเชอร์จำนวนสองรางวัล